พุทธศาสนาเราก็ต้องอยู่ความเป็นจริงนะคะ
ก็ต้องตามไล่ล่าความเป็นจริง
กับแฮดแท็กที่กลับมาฮอตอีกนะคะในรอบสัปดาห์

ดิฉันอยากจะบอกนะคะว่าถ้าใครอาจจะดูข่าวนี้แบบชัดนะคะนี่ตามดิฉันมาเลยนะคะ

สิ่งเหล่านี้เลยค่ะแล้วก็ปากกานะคุณผู้ชม
ถึงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนอาจจะงงนะคะ

ค่ะเราจะเริ่มนะคะว่าเหตุการณ์ที่แจ๊กกะลินจะเล่านะคะ
เริ่มจากวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน

ปฏิทินไม่ค่อยเห็นแหละแต่เดี๋ยวพูดให้ฟัง

คือวันที่เริ่มต้นนะคะที่น้องมิ้งแถลงข่าวนะคะ

ซึ่งเราจะไล่ไทม์ไลน์นะคะระหว่าง สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ให้ฟังค่ะ
เริ่มต้นกันเลยนะคะจากวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะ
ก็เป็นวันที่น้องมิ้งนะคะแล้วก็กัปตันชนลทรออกมาแถลงข่าวกันนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยค่ะก็โอ้โหเป็นข่าวคลึกโครมกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ซึ่งเราก็จะมาสาวลึกนะคะไล่ลำดับวันที่เธอพบความผิดปกติกับร่างกาย
จนไปถึงวันแห่งความสูญเสียก็จะมีการนำมาเปรียบเทียบกับข้อความ
แล้วก็ความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของมิ้งด้วย
คือจะเอาจากอันนี้ค่ะที่เยอะ
ที่น้องอัพวันแรกเนี่ยเริ่มกันที่วันที่ สิบสาม มิถุนายนเลยนะ
คุณผู้ชมน้องบอกว่าไปโรงพยาบาลเนื่องจากว่าไอหนักมาก
และในอินสตราแกรมก็โพสต์ไว้สองรูปนี้นะคะ
ยังดูปกติดีนะคะหลายคนบอกเอ๊ะก็ดูแบบใช้ชีวิตปกติ
แต่ว่าก็อาจจะเป็นภาพเก่าเพราะว่าทุกภาพที่น้องมิ้งลงน่ะ
แต่ที่ดูจะเดือดหน่อยก็จะมีการแฉบทสนทนาค่ะ
อ้างว่าอาจจะเป็นมิ้งส่งข้อความไปขอปัสสาวะหรือว่าฉี่นั่นเองค่ะ
และผลตรวจของน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังตั้งคันนะคะในหน้าสนทนา
บอกด้วยว่าอยากให้ช่วยไม่งั้นเรื่องไม่จบ
ท้าความกลับไปก็คือมิ้งออกมาบอกเอง
ว่าเป็นคนไปขอฉี่ของคนอื่นมานะคะเพื่อเทียบเคียงกับตนเองนะคะ

มาต่อกันวันที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ
บอกว่าเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งเพราะว่ามีไข้กับภาพนี้ค่ะ
เธอยืนเซลฟี่อยู่แต่ก็น่าจะป่วยจริงอะค่ะ
มาต่อกันวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนค่ะ
ตอนนั้นน้องมิ้งบอกว่าเริ่มมีเลือดออกค่ะ
ก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะป่วยค่ะ
เราก็แบบรับงานไว้แล้วก็ต้องโพสต์ อ๋อเหรอ
มากันต่อที่ ยี่สิบหก มิถุนายนค่ะ
ปวดท้องน้อยนะคะหลังกลับจากทำงานค่ะ
เริ่มมีเลือดออกมามากขึ้นแต่สปีดก็ยังแรงกล้านะคะ
โพสต์รีวิวเครื่องสำอางค่ะด้วยภาพนี้ค่ะ
ซึ่งก็ปั๊วมากจริงค่ะ
แต่ที่ต้องยกให้เป็นสปีริตแบบสุดก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนวันพีคนี่แหละค่ะ
ซึ่งเป็นวันที่คุณหมอพบว่าลูกไม่ได้อยู่กับเธอแล้ว
พูดง่ายภาษาชาวบ้านก็คือเธอแท้งค่ะ
ในวันเดียวกันนั้นนะคะน้องมิ้นก็ยังรีวิวเครื่องสำอางนะคะ
และชีวิตก็ยังเดินหน้าต่อไปถูกใช่ไหมคะเชิญ

นะคะดังนั้นค่ะถึงแม้ว่าเธอจะมีข่าวตามที่เธอบอก
แท้งไปแล้วแต่ในวันที่สี่กรกฎาคมค่ะ
เธอก็ยังรีวิวสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวสูตรสำหรับคุณแม่ด้วยค่ะ
ไม่ใช่แค่นี้นะคะครั้งหนึ่งค่ะเธอเคยโพสต์ภาพพุงน้อยของเธอ
ในขณะที่โลกโซเชียลนะคะภาพนี้เลยค่ะเขาบอกว่า

แต่ก็มีชาวเน็ตที่บอกว่าวันนั้นเนี่ยเผอิญเผอิญเขาไปกินอาหาร
ร่อยจริงเรื่องปิ้งย่างกันเนี่ยเขาก็บอกว่ากินกันไปเยอะแล้ว
เห็นอยู่ว่าน้องมิ้งเนี่ยทานค่อนข้างเยอะ
กินเยอะหรือเปล่า ออกมาเพราะทานเยอะหรือเปล่า

ก็วันนี้แล้วค่ะเป็นวันที่กัปตันชนลทรแล้วก็ครอบครัวค่ะ
ในช่วง๓๔วันที่ผ่านมาก็เดินทางไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดเลย
ก็จะกลับมานะคะซึ่งตามกระแสแหล่งข่าวก็บอกว่า
อาจจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
เพราะว่าก็มีคนให้ข้อมูลเหมือนกันว่าเหมือนกัปตันก็รู้ว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะมีแบบโป๊ะแตกนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งจะบอกว่าในโลกโซเชียลตอนนี้ก็โอ้โหมีข้อมูลเยอะมากหลากหลายมาก
มันมีคนเมาส์ไปถึงว่าหลังจากที่น้องมิ้งนะคะ
โพสต์แบบเกี่ยวกับว่าแท้งแล้วนะคะก็ยังมีคนเห็นไปเที่ยวที่เดโม
คนหน้าคล้ายอะไรอย่างนี้ผับแถวทองหล่อ
อาจจะหน้าคล้ายน้องมิ้งหรือเปล่า
รวมไปถึงข้อมูลที่บอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
น้องมิ้งก็เคยมีการนำหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องท้องเนี่ย
มาเกี่ยวพันธุ์นะคะกับชายคนนึงซึ่งเคยคบหาดูใจกันด้วย
ซึ่งดิฉันย้ำนะคะว่ามันเป็นข้อมูลที่เยอะมากในทวิตเตอร์โซเชียลทั้งหมด
ไม่มีการกันกรองแต่อย่างใดใครสามารถจะโพสต์อะไรก็ได้นะคะ
ดังนั้นค่ะก็ต้องติดตามบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าเราก็จะตามเกาะติดนะคะจะโป๊ะแตกหรือไม่โป๊แตกนะคะ
ก็พยายามจะกลั่นกรองแล้วก็พยายามจะพูดให้ในเป็นสายกลางมากที่สุดแล้ว
กันเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลมันก็ยังไม่ได้นิ่งเนาะเพราะว่าข้อมูลมันเยอะจริง
แล้วก็อย่างที่หลายคนแหละรู้สึกคาใจว่าแบบเกิดเรื่องไม่สบายใจขนาดนี้
ทำไมน้องยังมีอารมณ์มาโพสต์ขายสินค้าโพสต์รีวิวสินค้า

ปากท้องก็ต้องทำมาหากินไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตาม ค่ะ